โอ้ย โอ้ย ยายอยากล่ำอยู่แต่ว่ายายเหม็นควัน

ดาวข่าวอีหยัง

ค่ะ สุผู้สุคนแปลต่อ

ยนต์โอ้ยขับกันเยอะ

เลยไปดูเขา ว้าว ก็ก็ก็ยากขี่ม้าเลย
สุดยอดจริงๆ รีบไปเรียน ว้าย

นี่คุณยายไถติ๊กต๊อกแล้วไปเจอนี่นี่อาจจะเป็นวิธีการไขแก้ไขปัญหาของคุณยายก็ได้นะคะ
คุณยายจะขี่ม้าเหรอก็เดี๋ยวจะไปลองฝึกดูนะ
แต่น้องคนนี้น้องหนูคนนี้เขาเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่
ชื่อว่าน้องไอซ์น้องไอซ์เนี่ยไปถามเพื่อนๆหรือว่าแม้แต่แม้กระทั่งคนถ่ายเนี่ย
คนถ่ายชื่อน้องไหนนะน้องไนท์เนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ย
เจ้าไอ้เนี่ยขี่ม้ามาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
ขี่มาเป็นประจำแทนมอเตอร์
ไซค์ก็คนอื่นเห็นไหมขี่สวนไปสวนมาเป็นมอเตอร์ไซค์
ไอ้ขี่มาทำกิจกรรมขี่มาเรียนลักษณะเหมือนคาวบอย
เออมาแบบนี้ประจำเออมันก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะ
เอาใครขี่อย่างอื่นไปเรียนบอกคุณยายมาหน่อย
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ คุณยายถ้าจะแก้ไขด้วยวิธีการขี่ม้าไปเรียนแบบนี้
ทุกบ้านเขาไม่ได้มีม้าไหมล่ะ
มันก็จริงนะถ้าให้ขี่ม้าทุกคนไปโรงเรียน

แต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์อื่นอีกหลายอย่าง
คุณยายก็รวบรวมมาให้ดูแบบนี้นะ
ถ้าโดยสารรถสาธารณะนี่หนึ่งเลย

คนขับเนี่ยปกติขับรถนาน
รถติดปวดหลังปวดขา

ส่วนข้อสองช่วยลดอุบัติเหตุช่วยยังไง
คนทำงานเยอะเหนื่อยเพลีย
คนสังสรรค์กึ๊บมาเนี่ย

ขับกลับบ้านมันไม่ปลอดภัย
ก็นี่แหละนั่งรถโดยสารสาธารณะกันไป

ข้อถัดไปเนี่ยข้อที่สามนะ
มันช่วยเรื่องของการลดมลพิษ
แน่นอนแหละถ้าเราไม่เอารถออกจากบ้านนะ
ก็มีแค่รถเมคันเดียวเนี่ยซัดไปสี่สิบคนอยู่ในนั้น
ก็ลดไปได้ตั้งหลายคันเนอะเอาข้อสุดท้ายประหยัดเงิน
ก็แน่นอนสิไม่ต้องเติมน้ำมันเองเนี่ย
โดยเฉพาะใครที่ขับรถกลับบ้านอยู่ไกลๆเนี่ย
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเนี่ยถ้าถ้าขึ้นรถเมย์แบบนี้ก็แปดบาทเองนะ

แล้วแต่ละคนนะนะก็มีวิธีการสะดวก
ในการใช้รถโดยสารสาธารณะที่มันแตกต่างกันไป
นี่คุณอยากจะบอกนะในกรุงเทพในช่วงนี้รถไฟฟ้า
มันมีหลายสายแล้วนะลองใช้กันดู
เออหรือว่ามีวิธีอื่นที่จะลดมลพิษจากรถยนต์ถ้อยเสีย
ก็ส่งมาบอกคุณยายนะคุณยายไปก่อนแล้ว
ต่อไปก็ได้ไปหาหมอนิดนึงแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมา
เรียนขี่ม้า มันเท่ดีเหมือนกันนะขี่ม้าไปตลาดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
รมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ